คุณผู้ชมเลี้ยงสัตว์มันก็มีกลวิธีก็ว่ากันไป
แต่ถ้าเลี้ยงลูกเลี้ยงเด็กต้องรู้จักสนับสนุนส่งเสริม
อย่างน้องคนนี้คุณผู้ชมอายุแค่สี่ขวบ
แต่มีความสามารถร้องเพลงได้เหมือนศิลปินมืออาชีพ
เหมือนผู้ใหญ่เลยแล้วเขาก็มีไอดอลด้วย
ไอดอลเขาจะเป็นใครไปดูค่ะ
ได้บ้างไม่ได้บ้างตรงคีย์บ้างไม่คีย์บ้างแต่ก็เข้าใจนะ
ว่าเด็กเนี่ยแค่สี่ขวบเท่านั้นแต่ลี
ลาความกล้าความมั่นใจนี่มืออาชีพจริง

ดอลของเขานะคะก็คือคุณหนุ่ม

คุณชนะอะ เออ โอ้ สงสาร

คุณพ่อพงศักดิ์มีศรีนะคะคุณพ่อเล่าให้ฟังว่าน้องคนนี้ชื่อว่าน้องเพลส
เด็กชายพักขพงศ์มีศรีค่ะ
อยู่โรงเรียนสัจพิทยาเขตสาธรณ์กรุงเทพครับ
น้องเพลสเนี่ยชื่นชอบพี่หนุ่มวงกลามาก
มากถึงมากที่สุดค่ะชอบมาตั้งแต่ตอนไหนคุณพ่อบอก
ไม่แน่ใจแต่ได้ฝึกร้องเพลงของคุณหนุ่มเนี่ยตั้งแต่น้องเขาอายุสองขวบอะ
คือฟังมาตั้งแต่จับใจความได้ก็ร้องมาแบบนี้เวลาที่โรงเรียนมีงานอะไร
น้องเพลสก็มักจะร้องเพลงของพี่หนุ่มเนี่ยบ่อยเลยนะคะ
พอหลังเลิกเรียนก็จะไปร้องเพลงเปิดหมวกกับคุณพ่อที่ตลาดอินดี้ถนนกรประพฤกษ
ตามที่คุณผู้ชมได้เห็นเนี่ยแหละ นี่นี่ไปกับคุณพ่อแบบนี้
ใช่น้องบอกนะว่าสักครั้งหนึ่งอยากจะพบกับพี่หนุ่มวงกลาเหมือนกัน
ต้นน่าชื่นใจมากเชื่อไหมว่าคุณพ่อของพี่หนุ่มวงกลาเนี่ย
ทักทายคุณพ่อพงศักดิ์และน้องเพลสมาทางเฟซบุ๊กด้วย
แล้วก็ให้กำลังใจชื่นชมน้องนะบอกว่าสุดยอดมาก
เด็กคนนี้ผมทายนะอนาคตรุ่งแน่
พอน้องเพลสทราบแบบนั้นโอ้โหปลื้มอกปลื้มใจ ใหญ่เลยคุณผู้ชม ดีใจ
เป็นเรื่องราวดีได้เห็นความสามารถของเด็กแล้วก็เห็นความฝันของเขานะคะ
ที่สำคัญได้รับการสนับสนุนจากครอบครัว
อนาคตเนี่ยโอ้โหซุปเปอร์สตาร์แน่นอน